ตัวเลขวันนี้เนี่ยท่านผู้ชมไปดูหน่อยนะครับ
ตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่โควิดสิบเก้าในที่สุดมันก็มาถึงสองหมื่น
วันนี้ สองหมื่นสองพัน รายนะครับท่านผู้ชมครับ
เป็นตัวเลขที่ออกมาวันนี้นะครับ เสียชีวิต หนึ่งร้อยแปดสิบแปด ศพ
แต่เรารักษาหายวันนี้คือ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า รายนะครับ
การติดที่วันหนึ่งหมื่นกว่าจนวันนี้มาสองหมื่นเนี่ย
ถ้าไปดูตัวเลขแยกย่อยเนี่ยสบควันนี้ชี้แจงแยกย่อยมาเนี่ย
พบว่าไม่ใช่แค่ติดจากการไปพื้นที่เสี่ยง
ไปพื้นที่ที่เป็นจุดแออัดหรือว่าชุมชนนะครับ
ติดจากคนในครอบครัวก็มีนะฮะ
เพราะฉะนั้นท่านที่อยู่ในครอบครัวใหญ่อยู่กันหลายคนเนี่ย
ที่จำเป็นต้องออกไปนอกบ้านไปทำงานกลับมาบ้านท่านก็ต้องระวังด้วย
ครอบครัวก็ติดจากคนในครอบครัวกันเองนี่แหละ
บางทีเรากลับมาบ้านเราต้องยอมรับว่าบางทีเราก็อาจจะแบบ

ค่ะยิ่งอยู่ในบ้านบางทีเราก็ไม่ได้ใส่หน้ากากอนามัย

แล้วคนสูงอายุอยู่บ้านลูกหลานออกไปทำงาน

บางทีกลับมาเราก็ไม่เป็นไรหรอกนะ
เราก็แหมพ่อแม่พี่น้องญาติกันเอง
บางทีเนี่ยติดนะฮะ ติด นะครับ อันตราย ค่ะ
เด็กตัวเล็กที่บ้านพานติดไปด้วยก็มีนะครับ
ตอนนี้ผู้ป่วยที่รักษาอยู่เนี่ยสองแสนหนึ่งหมื่นนะครับ
อาการหนัก สี่พันเก้า ใส่ท่อช่วยหายใจ
ส่วนใหญ่จะเป็นผู้สูงอายุนะครับตัวเลขผู้เสียชีวิต
วัคซีนโควิดสิบเก้าตอนนี้ประเทศไทยฉีดไปแล้วทั้งหมด
ตัวเลขของการฉีดเมื่อวานนี้สามสิงหาคมเนี่ย
เข็มที่สองฉีดไป เก้าหมื่นสี่พัน โดส
นี่นะฮะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเดินหน้ากันต่อไป

ใช่ค่ะยิ่งพอเห็นตัวเลขแบบนี้

การตรวจคัดกรองการฉีดวัคซีน

เราก็ต้องดูแลตัวเองให้เต็มที่ให้ดีที่สุดด้วยนะคะ ครับ